ไทยรัฐทีวีวิเคราะห์สนามเลือกตั้ง หกหก ครั้งที่สอง
ณ วันที่ สี่ พฤษภาคม เป็นการวิเคราะห์สนามเลือกตั้งสสทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อ
โดยอาศัยฐานข้อมูลทุกรูปแบบทั้งข้อมูลในพื้นที่ข้อมูลจากผู้สื่อข่าวภาคสนาม
สถิติตัวเลขจากอดีตจนถึงปัจจุบัน รวมถึงปัจจัยแปรผันต่างๆทางการเมือง
ณวันนี้อาจกล่าวได้ว่ากระแสความนิยมต่อพรรคก้าวไกลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
และจากการวิเคราะห์ครั้งที่หนึ่งมาถึงครั้งที่สอง
ตัวเลขสสขยับขึ้นทั้งสสเขตและบัญชีรายชื่อจาก ห้าสิบสาม เพิ่มเป็น หกสิบเจ็ด ที่นั่ง
ขณะที่พักเพื่อไทยลดลงและไม่แลนด์สไลด์อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ ที่นั่ง
ซึ่งครั้งที่หนึ่งได้สองร้อยสี่สิบเจ็ดลดลงยี่สิบสามที่นั่ง
ขณะที่พักรัฐบาลเดิมอย่างภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
ประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา ชาติพัฒนากล้า รวมแต้มกันแล้ว สิบเก้า ที่นั่ง
สนามเลือกตั้งกรทมสามสิบสามเขตพรรคก้าวไกลนำมาอย่างก้าวกระโดด
ที่ตัวเลข ยี่สิบเอ็ด ที่นั่งจาก สามสิบสาม ที่นั่ง
ขณะที่พักเพื่อไทยลดลงเหลือเฉพาะสายแข็ง สิบสอง ที่นั่ง
จากการวิเคราะห์ของสัปดาห์นี้พรรคอื่นยังเบียดแทรกเข้ามาไม่ได้เลย
ถ้ากระแสก้าวไกลยังแรงอยู่อย่างนี้อาจเห็นตัวเลขสามสิบที่นั่ง
ภาคกลาง หนึ่งร้อยหก เขต แม้พรรคเพื่อไทยยังครองเสียงได้มาก
และสามารถกวาดที่นั่งได้ในหลายจังหวัด
เช่นชนบุรี นนทบุรี และบางส่วนของฉะเชิงเทรา
ลพบุรี ปทุมธานี แต่พรรคภูมิใจไทยก็มีสายแข่งของบ้านใหญ่ในจังหวัดปราจีนบุรี

ขณะที่พักพลังประชารัฐได้สสสระแก้วและสมุทรปราการ
ชาติไทยพัฒนายังแน่นในสุพรรณบุรีและนครปฐม
ภาพนี้อาจเรียกได้ว่ากระจายกันไป
ส่วนภาคเหนือ หกสิบแปด เขต เป็นพื้นที่ยึดครองของพรรคเพื่อไทยเป็นส่วนใหญ่แทบทุกจังหวัด
ทั้งเชียงใหม่ เชียงราย แพร่ น่าน ลำปาง ลำพูน สุโขทัย และอุตรดิตถ์
ส่วนพรรคพลังประชารัฐจะได้ที่กำแพงเพชร พะเยา และบางส่วนของเพชรบูรณ์ ตาก
ส่วนภูมิใจไทยได้บางส่วนในนครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก
ภาคอีสาน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ที่นั่ง พรรคเพื่อไทยยังคงแลนด์สไลด์ กวาดไป เก้าสิบแปด ที่นั่งจาก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ที่นั่ง
ได้สอสอยกจังหวัดเกือบจะทุกจังหวัด
เว้นจังหวัดบุรีรำและหนองบัวลำพูที่เป็นของภูมิใจไทย
โดยบุรีรัมย์สิบเขตเพื่อไทยเจาะได้หนึ่งเขต
ส่วนนครราชศรีมา สิบหก ที่นั่งก็แบ่งๆกันไป

คราวนี้ประชาธิปัตย์ได้ ยี่สิบเจ็ด ที่นั่ง แม้จะตั้งเป้าไว้ที่ สี่สิบ ที่นั่ง
ขณะที่ภูมิใจไทยได้ที่ระนอง สตูล และบางส่วนในกระบี่
ส่วนรวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ได้ที่ชุมพรและบางเขตในนครศรีธรรมราช
นราธิวาส สงขลา และสุราษฎร์ธานี
ส่วนประชาชาติจะได้ในสามจังหวัดชายแดนใต้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน